ช่วงนี้ร้อนแล้วก็ร้อนอีกจริง
มีวิวาทะเกิดขึ้นของคนเคยเคยกัน คนเคยเคยกัน คนกันเองนี่แหละ จริงๆแล้วน่าจะอยู่ฝั่ง
ยวกันไหม เออ ครับ แต่เขาแยกกันออกไปตั้งนานแล้วไง คุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์ สืบเนื่องจากการที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยแสดงจุด
ของพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาบอกชัดเจนเลยว่า ไม่สนับสนุน มีคลิปไง
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแหละค่ะ
คุณสุเทพก็ออกมาโต้วิวาทะกันต่อบนเวทีปราศัยเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวมีเสียงให้ฟังกันด้วยรวมถึง
พลเอกประยุทธ์ล่ะมองเรื่องนี้ยังไง
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของเกมการเมือง

เหมือนท่านเข้าใจเกมการเมืองมากขึ้น

แล้วท่าทางท่านก็ดูสุขุมลงอ่อนลง
นี่ค่ะหลังจากที่พลเอกประยุจันโอชา
นายกรัฐมนตรีได้ไปรับฟังการบรรยายของผู้แทนพิเศษระหว่างประเทศ
เรื่องการเปลี่ยนแปลงโลกที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
มีช่วงหนึ่งนายกพูดบนเวทีเลยนะบอกว่า
เปรียบสนามเลือกตั้งเป็นสนามรบ
ในฐานะแนวหน้าก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จ

ไหนลองให้พลเอกประยุทธ์ขยายความให้ฟังหน่อยซิ
ต้องทำให้สำเร็จไง แต่มันขึ้นอยู่กับผู้บัญชาจะให้ให้เจ้าพนักงานจะสั่งให้กลับหรือเปล่าล่ะ ผู้บัญชาดูแล้วมันไม่คุ้มค่าแต่ถ้าผมอยู่ในข้างหน้า ภารกิจแรกถ้าไม่สำเร็จผมก็ต้องทำให้สำเร็จแต่ถ้าเขาเสี่ยง

เขาเขาพิจารณาแล้วว่ามันเป็นการเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเขาอาจจะสั่งถอนก็ได้ ท่านนายกคิดยังไงคะตอนนี้นักการเมืองให้เลือกจุดยืนเอาฝั่งสองฝั่ง ธรรมดาธรรมดาธรรมดาปล่อยเขาเถอะ ธรรมดานะ รู้สึกยังไงโค้งสุดท้ายพวกนักการเมืองหาเสียงเหมือนประมาณว่าจะพยายามโจมตีใช้ยุทธศาสตร์ในการที่ว่าไม่เอาประยุทธ์อะไรอย่างเงี้ย ไม่สนใจ
ค่อนข้างตอบนิ่งๆนะดูดูไม่ได้มีอารมณ์โกรธหรืออะไรเลย ลักษณะเหมือนลอยตัวเบาๆเหมือนกันนะ เออก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจมันก็ ปล่อยเขา
ซึ่งหลายคนก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แหละ
หนึ่งในนั้นเลยที่ประกาศตัวชัดเจนตั้งแต่แรก
หลังจากกลืนน้ำลายตัวเองกลับมาเล่นการเมืองใช่ไหม

ผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ไปปราศัยที่อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงาถือว่าดูเดือดมาก
เพราะออกมาโจมตีการแสดงจุดยืนของนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ที่บอกว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
แล้วก็อ้างบอกว่าจะไม่ร่วมพักที่สืบทอดอำนาจ
แบบนี้เท่ากับว่าเลือกอยู่ข้างทักษิณหรือเปล่า
ไปฟังเสียงคุณสุเทพกันค่ะ ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว ไม่เอาประยุทธ์พรรคประชาธิปัตย์ไม่เอาเด็ดขาด อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย พาตัวเองไปอยู่ข้างเดียวกับทักษิณเหล่า
พอฟังอภิสิทธิ์แรงพันนี้นี่ผมนึกว่า
นี่สงสัยสิอภิสิทธิ์มันอาจนี่ว่า

นี่ถ้าทักษิณเทคะแนนให้เป็นนายกมันเอาอะ

เพราะฉะนั้นผมต้องประกาศจุดยืนผมไม่อยู่ข้างทักษิณ
ถ้าทักษิณเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้าน
ถ้าอภิสิทธิ์จับมือกับทักษิณเป็นรัฐบาลพวกเราคาน
ถ้าสิ่งที่ผมประกาศจะมีผลทำให้เสียคะแนน

สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งสำคัญกว่า
ในฐานะที่ประกาศตัวจะเป็นแกนนำรัฐบาลและเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ผมยืนยันว่าผมไม่ยอมที่จะเอาใครมาร่วม
และทำให้รัฐบาลนั้นทุจริตหรือสืบทอดอำนาจ
ผมทราบดีว่าประกาศอย่างนี้นี่ก็มีปฏิกิริยา

ฝ่ายหนึ่งก็พยายามกลับไปสู่วาธกรรมเดิม
หรือการสร้างการบังคับการเลือกข้างเดิมที่ทำนองว่า

แปลว่าจะต้องไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย
ก็จะเห็นสไตล์การการแถลงหรือการพูดจานะ
คุณสุเทพเนี่ยก็สไตล์ของแกเป็นแบบนั้นอยู่แล้วล่ะ

บอกว่าเขาสนับสนุนจุดยืนสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เท่านั้น
ในขณะที่นายอภิษฎก็ยืนยันชัดเจนเหมือนกันว่า

คือย้ำอุดมการพักเมื่อเจ็ดสิบปีที่แล้วว่า
จะไม่ยอมรับอำนาจการสืบทอด
นี่คือจุดยืนของประชาธิปัตย์แต่ไม่ได้หมายความว่า

หรือไม่จับมือกับใครอย่างไร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประชาธิปัตย์สนับสนุนก็คือ

มาฟังทางด้านของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะฮะ
ก็เป็นแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยก็บอกว่า
คือท่านเองก็ไปลงพื้นที่หาเสียงอยู่เพชรบูรณ์นะครับ
ก็มีการตั้งคำถามถึงจุดยืนของพักประชาธิปัตย์ว่า
จะร่วมกับพักพลังประชารัฐหรือไม่
เพราะว่าในสภาพผู้แทนรัศดรจะมีฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลเท่านั้น

ไปฟังเสียงคุณหญิงสุดารัฐนะครับ

ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณหญิงสุดารัฐก็คือโอเคไม่ต้องร่วมกับเพื่อไทย
เพราะก็ไม่ได้อยากร่วมกับคุณ แต่คุณจะร่วมกับพลังประชารัฐหรือไม่
คุณประกาศว่าจะไม่เอาพลเอกประยุทธ์แต่คุณจะร่วมไหมกับพลังประชารัฐ
เพราะตอนนี้มันมีแค่สามฝ่ายการเมืองเท่านั้นเองนะครับทีนี้คุณหญิงก็บอกว่า
ก็มีการทวิตข้อความอย่างเผ็ดร้อนเหมือนกันบอกว่า
หมดเวลาสำหรับการเมืองที่ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนเหมือนกับบางพัก
ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะฮะที่ตอนเช้าไม่เอาลุง
แต่ตอนบ่ายเอาพักที่สืบทอดอำนาจลุงพร้อมติดแฮสแท็กด้วยว่า
หมดเวลานักการเมืองดัดจริตต่อชีวิตพระเด็จการ
แม่ยิ่งใกล้วันลงคะแนนเสียงทุกอย่างมันยิ่งแบบดุเด็ดเผ็ดมันมากขึ้น
แต่ที่คุณอภิษฎแถลงไปรอบสองหลังจากที่ตอบโต้วิวาทะของคุณสุเทพ
เขาก็บอกเหมือนกันนะว่าประชาธิปัตย์ชัดเจนว่าไม่ร่วมงานกับพลังประชารัฐแน่นอนเหมือนกันนะ

ใช่เขาบอกแล้วไงว่าเขาจะตั้งรัฐบาล
ใครอยากร่วมกับเขาก็มาสิแต่เขาไม่ร่วมกับ

เออเอาคุณผู้ชมบอกแล้วเกมการเมืองต้องดูกันยาวๆเพราะตอนนี้ไม่รู้เลยว่าทิศทางไปทางไหนนะคะ

พาดพิงจากทุกฝ่ายเลยทีเดียว

นายอุตมะสวนายนค่ะหัวหน้าพักก็บอกว่า

พักไหนหรือใครจะออกมาแสดงจุดยืนว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
นี่มันไม่ใช่จังหวะเวลาที่จะมาพูดเรื่องสนับสนุนแคนดิเดต
จำไว้ด้วยละกันว่าพูดอะไรไว้บ้าง
เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับประชาชนเท่านั้นแหละที่จะเป็นคนเลือก
บอกด้วยนะคะว่าโค้งสุดท้ายเนี่ย
พลังประชารัฐยังมีทีเด็ดรออยู่นะ
เดี๋ยว สิบห้า มีนาคมนี้
เวทีปราศัยใหญ่ย่านวงเวียนใหญ่

แต่ละคนนี่มีบัตรเด็ดกันเยอะเหลือเกิน

กำหนดการกันออกมาหลายที่แล้วนะคะ
จริงอยากให้คุณผู้ชมไปทุกเวทีเลยนะ
คืออยากให้ทุกคนได้ไปลองฟังในทุกเวที
เพื่อจะได้เอาข้อมูลมารวมกันให้ได้มากที่สุด
ประกอบการตัดสินใจเพราะว่าครั้งนี้เนี่ย

กติกาก็ใหม่อะไรก็ใหม่งงกันไปหมดเลย

เราดูว่านโยบายดูความคิดความอ่านดูทัศนคติ
ดูการตอบคำถามของหัวหน้าพัก
ใครจับมือกับใครทุกอย่างมันเปลี่ยนได้จนถึงวินาทีสุดท้าย
นี่คือเกมการเมืองเราคาดเดาไม่ได้เลย
เชื่อว่าน่าจะมีหลายคนที่เพิ่งจะตัดสินใจนะ
ตอนที่จดปากกาอยู่ในครูหาแบบเอายังไงดีตรงไหนดีอะไรแบบนี้